นั่นก็คือจับตาการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณามาตรการ
กำกับดูแลยาเรื่องของราคายาเวชพันธุ์และค่าบริการทางการแพทย์

ดังนั้นถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในข่าวเที่ยงไทยรัฐกันก่อนเลยนะครับ

เรื่องที่คุณสืบสกุลยกมาเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นเรื่องที่เงียบกันไปนาน
ผมเองเคยขีดเส้นใต้เรื่องนี้หลายหน
และเพราะเอิญว่ามีแฟน
รายการขีดเส้นใต้ถามมาว่า

มันจะเกิดมักเกิดผลอะไรกันไหม
หลังจากเรื่องเงียบไปพักใหญ่
เรื่องการควบคุมราคายา

ราคาการรักษา พยาบาลโรงพยาบาลเอกชนนั่นแหละครับ
เรื่องเก่าที่รู้กันมาก็คือว่า
ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว

แต่ว่ามาระยะหลังเนี่ย

ราคารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชน

ถ้าแพงปกติก็พอรับได้
ว่าโรงพยาบาลเอกชนต้องแพงอยู่แล้ว
แต่ว่านี่มันแพงเกินเหตุ

ฉะนั้นก็มีเสียงเรียกร้องว่า
ควรจะสังขายนาเรื่องนี้กันสักทีนึง

มาถึงวันนี้เรื่องไปถึงไหน

วันนี้วันที่เจ็ดพฤษภา
เป็นวันที่จะมีการประชุมคณะกรรมการ
นุกรรมการพิจารณา
มาตรการกำกับดูแลยาและเวชภัณฑ์

นายบุญยฤทธิ์กัลยานมิตร

เขาจะประชุมกันเรื่องอะไรครับ

ในการพิจารณาโครงสร้างต้นทุนราคายา
ซึ่งคณะทำงานศึกษาเรื่องนี้
ได้เสนอขึ้นมาเป็นลำดับชั้น
โครงสร้างต้นทุนราคายา
ไปดูซิว่ายาแต่ละประเภทเนี่ย

จะได้รู้ว่าที่เอามาขายกันแพงเนี่ย

คณะทำงานศึกษาโครงสร้างต้นทุน
เขาไปรวบรวมยาที่คนใช้กันมาก

ประมาณ หนึ่งพัน รายการ

ถ้าคณะกรรมการชุดนี้พิจารณาเสร็จแล้ว

เห็นชอบตามที่คณะทำงานศึกษามา

ซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขาของคณะกรรมการชุดนี้ด้วยเนี่ย

คณะกรรมการเรื่องควบคุมราคาเนี่ย

เขาจะเสนอให้อนุมัติในวันไหนรู้ไหมฮะ

นี่เป็นเรื่องที่ตามกันมาอย่างต่อเนื่อง
และกำลังจะมาถึงจุดที่เด็ดขาดแล้วครับ

ตามที่เสนอ ก็จะออกประกาศ
เพื่อให้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย
นี่ที่ยืดเยื้อเรื้อรังกันมารออีกสามวัน
พอกกรเห็นชอบประกาศให้มีผลตามกฎหมาย

กฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
คำถามตามมาก็คือว่า

ซึ่งตอนนี้เขาผนึกกำลังกันเหนียวแน่นมาก

ความผิดตามกฎหมายเนี่ย
โทษมีทั้งจำทั้งปรับ
คือทั้งจำติดคุกด้วย

ภาษาเขาเรียกว่าทั้งจำทั้งปรับ
ฉะนั้นนี่คือคำตอบที่ถามว่า

ปัญหานี้ไม่ง่ายและไม่หมู

เพราะโครงสร้างของภาคเอกชน
โรงพยาบาลเอกชนเขาเข้มแข็งมาก
แล้วที่ผมเคยขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า
โรงพยาบาลเอกชนเขาก็มีเส้นสนกลใน
อยู่ในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการชุดนี้

บางทีสามีรับราชการ
อยู่ในภาคราชการเกี่ยวข้องกับกรรมการชุดนี้
แต่ภรรยานั่งบริหารโรงพยาบาลเอกชนอยู่
ฉะนั้นความโยงใยเกี่ยวข้องกันอย่างนี้
จึงเป็นปัญหามากในการที่จะทะลุทะลวง
ให้การแก้ปัญหาเรื่องนี้สำเร็จ
แต่ว่าก็ได้ต่อสู้กันมาเป็นลำดับชั้นเป็นลำดับ
ฉะนั้นวันนี้มาถึงจุดที่จะต้องดูว่า
สุดท้าย เรื่องนี้ดันทะลุไหม
ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาบอกเอาอยู่ไหม
ถ้าดันไม่ทะลุเอาไม่อยู่โอ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

เคยมีคนบันทึกไว้นะครับที่เขาไปศึกษาเนี่ย แพงกว่าราคาต้นทุนสี่ร้อยเท่า
แปลว่ายาเม็ดละหนึ่งบาทเนี่ยเอาไปขายกันสี่ร้อยได้เอางี้ก็แล้วกัน
ในโรงพยาบาลเอกชน แล้ว แล้วเป็นอย่างนี้กันมานาน
นับวันจะยิ่งแพงมากขึ้น นับวันจะยิ่งโขกสับ
นับวันจะยิ่งเลือดซิบๆมากขึ้น สำหรับคนที่ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน
มีบางคนบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนก็รู้อยู่แล้ว
แล้ว รู้อยู่แล้วว่าแพง ทำไมต้องไปรักษาอ้าวก็ไม่มีทางเลือกนี่ครับ
ไปโรงพยาบาลของรัฐก็รู้กันอยู่ว่าแออัดแค่ไหนเขาพอมีเงินพีทอง
ที่จะไปโรงพยาบาลเอกชนได้เขาก็ไปพึ่งพาแต่ไม่ควรจะเจอราคามหาโหดกัน
อย่างที่เป็นอยู่ บอกว่าเอาถ้าไม่ไปโรงนี้ก็ไปโรงพยาบาลอีกแห่งสิเดี๋ยวนี้
เขาเป็นเครือกันครับ เขาไปสวอปหุ้นกันเขาไปควบกิจการกัน ไปเถอะ
โรงพยาบาลเอกชนที่ คุณภาพรักษาพยาบาลดีหน่อยใหญ่หน่อยเหมือนกันฮะ
ราคาเกือบจะไม่ต่างกันไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกฉะนั้นมาถึงวันนี้
ตอบได้เลยว่ากำลังจะมีข่าวดี แล้วเรื่องเหล่านี้ต้องแก้ไขต้องดันให้ทะลุ
ในหลายประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนเขาก็มีปัญหาแบบนี้ครับ
แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็แก้ปัญหา แก้ปัญหาได้ มันจะมีจุดบรรจบกันระหว่าง
โรงพยาบาลเอกชนกับผู้ไปรับบริการโรงพยาบาลเอกชน
เป็นที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย ไม่แพงจนเกินไปโรงพยาบาลเอกชนก็รับได้
อยู่ได้มีกำไรเพราะถ้าเขาอยู่ไม่ได้ก็แย่
เราจะไปไหนล่ะครับถ้าอยู่ไม่ได้ก็สุดท้ายขึ้นมา
ก็ต้องไปแออัดอยู่กับโรงพยาบาลหลวงซึ่งทุกวันนี้ก็แออัดอยู่แล้ว
ฉะนั้นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาเป็นที่ผ่องถ่าย
ให้คนที่พอมีฐานะหน่อยมาใช้บริการแต่ว่าเอากันพอสมควรสิครับ
เอากำไรแต่พอสมควรสิครับพออยู่ได้
นี่คุณหวังให้มีกำไรเพื่อจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ในหลายประเทศเนี่ยกิจการอย่างโรงพยาบาลเนี่ย
เขาไม่ให้เข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะเขารู้ว่า
ถ้าคุณเข้าตลาดหลักทรัพย์คุณต้องเร่งทำกำไร
เพื่อให้ผู้ถือหุ้นพอใจ แล้วกำไรมาจากไหนล่ะครับ
ก็มาจากความเดือดร้อนของคนที่เข้ารักษาพยาบาล
ฉะนั้นสรุปว่าวันนี้ คณะกรรมการชุดหนึ่งจะประชุม
แล้วถ้าผ่านวันที่สิบคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง
ประชุมเห็นชอบหลังจากนั้นประกาศเป็นกฎหมาย
ฝ่าฝืนไม่ทำตาม ติดคุกแล้วก็มีโทษปรับ
เรียกว่าทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็คาดหวังว่า
ยาแรงอย่างนี้จะช่วยบรรเทาได้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพอดีดีใจค่ะที่อาจารย์สุภาพ
เรื่องนี้ขึ้นมาพูดอีกครั้งอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอาอยู่ไหม
ใช่ต้องเอาอยู่ไหมถามดูถ้าเอาไม่อยู่คราวนี้อีกนาน อีกนานฮะ
เพราะว่าคราวนี้เนี่ยต่อสู้กันมาเป็นขั้นเป็นตอนเข้มแข็งมากครับ
ต้องจับตามองนะครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ